กรท่านหนึ่งที่จังหวัดตราดเขาพลิกฟื้นที่นาของเขามาปลูกบัวฉัดขาย
เขาบอกว่าสร้างรายได้หลักล้านต่อปีเลยนะคะ
ไม่ธรรมดานะคุณ สร้าง
เขาบอกไม่ได้แค่สร้างรายได้อย่างเดียวนะ
สร้างรายได้กำไรหลักล้านภายในไม่กี่ปี

อยากจะถือถือตอนนอนหรือยังไง
อยากจะถือไหว้พระสิ
มากันที่นี่สระบัวของคุณไพโรธใจเกลือ
เกษตรกรปลูกบัวนะคะอยู่ในตำบลหนองคันทรงอำเภอเมืองจังหวัดตราด
คุณไพโรธเล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะหันมาปลูกบัวฉัดในนาขายเนี่ย
ทำงานอยู่กรุงเทพนะทำมานานหลายปีจนกระทั่งพบรักกับภรรยา
ก็เลยตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านเกิดที่จังหวัดตราดดีกว่า
และเริ่มศึกษาการปลูกบัวฉัดในพื้นที่กว่าเจ็ดไร่
แบ่งออกเป็นสี่แปลงด้วยกันนะคะเพื่อเป็นการหมุนเวียนในการออกดอกแล้วก็เก็บส่งขาย
ก็จะปลูกไล่กันเป็นสี่แปลง
ในจังหวัดตราดเนี่ยเขาบอกว่าขายให้พ่อค้าแม่ค้าในจังหวัดนี้นะอยู่ที่กรัมละห้าสิบบาท
ซึ่งบัวแต่ละแปลงเนี่ยจะเก็บได้ประมาณสามเดือน

อันนี้ที่มาของคำว่าเปลี่ยนแปลง
เวลาเราเก็บได้สามเดือนทุกสามเดือนจะเกิดการเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงถ้าไม่เปลี่ยนจะเป็นอะไรคะ

แล้วมันก็ไปแทงเหงือก ไม่ใช่แปรงฟัน

ค่ะเขาบอกว่าจะต้องเปลี่ยนทุกสามเดือนแบบนี้
สำหรับวิธีการเก็บบัวฉัดเนี่ยไม่ยาก

สำหรับดอกบัวฉัดจะอยู่ในตระกูลบัวหลวงนะ
ต่างกันตรงที่บัวฉัดกลีบดอกมันจะเยอะกว่า

นะคะคุณไพโรธยังบอกอีกว่าการปลูกดอกบัวขาย
สร้างรายได้หลักล้านภายใน สองถึงสาม ปี
จริง และนอกจากนี้คุณไพโรธยังมีการเผาถ่านด้วยนะเผาถ่านขายนะคะทำมากว่าสี่ปีแล้ว จริง
เป็นอีกหนึ่งรายได้การเพิ่มช่องทางการเงินด้วยค่ะเห็นรายได้เห็นรายได้แล้ว
ตะโต ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่า ว้าว เดี๋ยว เอาแค่นี้เองเหรอ โอ้ยคุณ
ต่อปีอะ สองถึงสาม ปีอะทำรายได้ไปหลักล้านแล้วอะ

ดอกบัวคะเออเอาไว้ถือเล่น

ถ้าใครจะเอาดอกบัวมาให้ผมอย่าเอามาดอกเดียว
เอามาเป็นกรรม ใช่แล้วผมผมจะนึกถึงตอนผมกำอยู่
แล้วก็นอนอะไรอย่างนี้ก็จะสบายไป
เอาเป็นว่าเอาไว้สวดมนต์ไหว้พระดี